ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
ราศีกรกฎความรักผู้ใหญ่จะชักนำคนถูกใจ
ให้ผูกสัมพันธ์ได้ครองคู่กันยาวนาน
หรืออาจจะพบเจอกันในกิจกรรมจิตอาสาเข้าวัดทำบุญ
คนมีคู่รักจะผิดใจกันเรื่องไม่มีเวลาให้กัน
สุขภาพระวังอาการแน่นหน้าอกมีปัญหาเสมหะ
โรคช่องท้องผายลมบ่อยระวังอุบัติเหตุรุนแรงกระแทกช่วงท้อง
การเงินจะมีลาบลอยครั้งละเล็กละน้อยบ่อยครั้ง
แต่อาจไม่ใช่รูปแบบเงินทองเป็นของฝากของขวัญ
อาหารเลิศรสรายจ่ายหมดไปกับญาติมิตรค่าเดินทาง
การงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังมีอุปสรรคเข้ามาตลอด

ต้องปรับตัวกับหน้าที่หรือเพื่อนร่วมงานใหม่
ขัดแย้งบาดหมางกันได้
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์